ท่านผู้ชมครับมาดูเหตุการณ์ฟ้าผ่า
ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดชนบุรีนะครับ
มีผู้ชายสามคนเดินทางไปไหว้บรรพบุรุษ

เป็นช่วงที่เขาจะเดินทางไปไห้บรรพรุษกันนะครับ

ใช่ค่ะตอนแรกเนี่ยที่เล่าข่าวไปก็เอ๊ะสงสัยว่าเป็นเพราะว่าทั้งสามคนนี้พกโทรศัพท์มือถือติดตัวเอาไว้หรือเปล่า
มันเกี่ยวไหมกับสัญญาณโทรศัพท์อะไรแบบเนี้ยตอนนี้ยังไม่รู้กำลังตรวจสอบอยู่
แต่มันแม่มันก็ถ้าจะพูดแบบนี้มันก็ไม่รู้จะใช่หรือไม่ใช่นะ
มันยังไม่รู้มันต้องให้ผู้เชี่ยวชาญเข้ามาชี้อะนะแต่เอาเป็นว่ามันมีเหตุฟ้าผ่าลงมากลางสุสานจริงนะครับ
แล้วก็ทำให้มีผู้บาดเจ็บสองคนเสียชีวิตไปหนึ่งคนเหตุการณ์เกิดขึ้นบ่ายเมื่อวานนี้นะครับ
ในสุสานเจงเล็งวัดป่าเขาพุวนารามในพื้นที่หมู่สิบเอ็ดตำบลบางพระอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุพบว่าผู้บาดเจ็บทั้งสามคน
มีนายสรศักดิ์ ชัยนิชยกุลอายุสามสิบเก้าปีนายพิสิทธิ์ พรพัชราเรืองกุลอายุสามสิบปี
นายพงศธรอายุยี่สิบเก้าปีตอนแรกทั้งหมดก็บาดเจ็บนะครับนำตัวส่งโรงพยาบาล
แต่ว่านายพิสิทธิ์ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลนะฮะก็ทำให้เสียชีวิตหนึ่งบาดเจ็บอีกสอง
ทั้งสามคนเป็นญาติกันครับเดินทางมาจากกรุงเทพมาไหว้บรรพบรุษที่สุสานแห่งนี้
โดยผู้เสียชีวิตเนี่ยเขาพกโทรศัพท์มือถือเอาไว้ที่ตัวเองเนี่ยสองเครื่อง
แต่มันยังไม่ได้ฟันทงนะว่าจะเป็นสาเหตุของสื่อนำฟ้าลงมาผ่าแถวนั้นหรือเปล่า
จากคำบอกเล่าเหตุการณ์นะครับท่านผู้ชมครับในที่เกิดเหตุมีรถยนต์จอดอยู่แถวนั้นสามคันนะฮะ
ขณะนั้นมีฝนตกฝนฟ้าขนองลมกระโชกแรงแบบนี้ครับ
นายสรศักดิ์นายพิสิทธิ์และนายพงศธร ไหว้บรรพบุรุษที่สุสานเสร็จ
ก็เดินเอาของมาเก็บที่หลังรถคันแรกแล้วฟ้าผ่าลงมาฮะตรงนั้นเลย
ทั้งสามคนบาดเจ็บพร้อมพร้อมกัน แต่ว่านายพิสิทธิ์อาการหนักที่สุด
ถึงขั้นหมดสติแล้วก็ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราลงพื้นที่ไปยังสุสานแห่งนี้นะครับ
ในอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี พบว่าเป็นสุสานที่อยู่ใกล้กับภูเขา
จุดเกิดเหตุอยู่บริเวณถนนข้างสุสานมีคราบเลือดติดอยู่ที่พื้นถนนอยู่เลยนะครับ
แล้วก็มีต้นไม้ที่ใบไม้บางส่วนมีรอยไหม้ด้วย
นายมงคลเจริญอาจเจ้าหน้าที่ของสุสานบอกว่าตอนเกิดเหตุ
เขาอยู่ในอาคารสุสานได้ยินฟ้าผ่าเสียงดังมากแต่ไม่รู้ว่าผ่าลงตรงไหน
กระทั่งเห็นคนในสุสานวิ่งเข้าไปที่นายพิสิทธิ์ที่ล้มลงแล้วช่วยกันประถมพยาบาล
เขาก็รู้แล้วว่าฟ้าเนี่ยผ่าใส่คน เนี่ยฮะนี่รอยฟ้าผ่านะเนี่ย เห็นไหม ค่ะ
คือเป็นรอยแบบนี้เลยนะครับ นายมงคลบอกว่าพื้นที่สุสานแห่งนี้มีฟ้าผ่าบ่อยฮะ
แต่ว่าไม่เคยโดนคนไง นี่เป็นครั้งแรกเลยที่ว่าฟ้าผ่าลงมาแล้วโดนคน
คือเขาก็นอนแบบนอนหมดสติแหละ แต่เขายังหายใจอยู่
ใจเขาก็ปั๊มเขาใจช่วยกันปั๊มแล้วเล็กค้นปล่าปาก
พอเป่าปากพอปล่อยปากออกเลือดมันก็พุ่งออกมา
มาเลยทำไงดีแล้วเพราะเอิญญาติมั้งเขาบอกญาติเขาโทรแจ้งแล้ว
บอกแจ้งโรงพยาบาลแล้วยังไม่มาเพราะเอิญรถรถโรงพยาบาลมันเลยไปด้วย
แล้วพอดีผมก็เลยโทรไปอบตอบตเข้ามาช่วย
มันก็ลงบ่อยแบบเปรี้ยงแบบนี้แหละแต่ไม่รู้ลงที่ไหน
ก็แรงแรงแบบนี้ก็ไม่นึกว่าเหตุการณ์แบบนี้มันจะเกิดขึ้น
แต่มันก็ไม่คนเราก็ไม่คิดกันหรอกพวกข้างมายังบอกเลยว่า
มันลงที่ไหนลงที่นี่หรือเปล่าบางคนก็บอกลงทางทางนู้นทางนี้
แต่เมื่อวานผมยืนตรงนี้มันมาตรงนี้จริง
ทางด้านเจ้าหน้าที่ดับเพลิงอบตบางพระนายวีรพงษ์บุญรอด
เล่าให้ฟังแบบนี้นะคะว่าวันเกิดเหตุได้ยินเสียงฟ้าผ่านะคะ
แต่ไม่รู้ว่าฟ้าผ่าลงตรงไหนสักพักหนึ่งก็ได้รับแจ้งจากคนในสุสาน
ว่ามีคนถูกฟ้าผ่าก็เลยรีบไปดู
พอไปถึงก็เห็นว่าญาติญาติกำลังปั๊มหัวใจช่วยชีวิต

ก็คืออยู่ในสภาพที่ใส่กางเกงกางเกงก็มีรอยไหม้
ส่วนที่หน้าอกก็มีรอยแดงช้ำแล้วก็กระอักเลือดเลยอะ
ปั๊มหัวใจนายพิสิทธิ์อยู่สักประมาณครึ่งชั่วโมง
กู้ภัยมาถึงนำตัวส่งโรงพยาบาล
ส่วนอีกสองคนมีอาการแขนขาชานะคะ
บอกว่าทั้งสามคนกำลังจะเอาของไปเก็บในรถ
ตอนที่ฝนตกฟ้าร้องแล้วฟ้าก็ผ่ามาเลย
คือเหมือนกับฟ้าผ่าลงมาที่ตัวนายพิสิทธิ
โอ้โหนายพิสิทธิ์ก็เลยอาการหนักจนถึงขั้นเสียชีวิตอะ

ก็เลยคาดว่าน่าจะมาจากกระแสไฟฟ้าในโทรศัพท์มือถือหรือเปล่า

น่าจะลงที่เขาครับเพราะว่าเขาบอกว่ามีโทรศัพท์มือถือสองเครื่องอยู่ในกระเป๋า
มันจะไหม้ตามหน้าขาเขากับช้ำตรงหน้าอก ช้ำเป็นช้ำเป็นแบบช้ำเลือดนะครับ

ตอนผมไปทำซีมาก็สำเลือดแต่เลือดออกไม่มาก

แต่ผมว่ามันจังหวะโทรศัพท์เข้าด้วยหรือเปล่า

จังหวะเขามีใครโทรมาหรือเปล่าหรือว่า
อะไรมันลายเด้งหรืออะไรเด้งขึ้นมาหรือเปล่า
กางเกงขาดเลยผมว่ามันน่าจะลงที่โทรศัพท์ น่าจะเป็นสื่อ
อันนี้เป็นการตั้งข้อสังเกตของเจ้าหน้าที่นะว่าผู้ตายเนี่ยเขาพกโทรศัพท์มือถือตั้งสองเครื่อง
แล้วก็ใส่กระเป๋ากางเกงแล้วก็ฟ้าผ่าลงมาที่คนนั้นเลย
แล้วก็กางเกงขาดเลยอะ อืมก็ครอบครัวของนายพิสิทธิ์ไปรับศพออกจากโรงพยาบาลแล้วนะคะ
ตั้งแต่เมื่อวานก็นำไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไป ครับ